เดินออกไปโอ้โหตัวเบลอเลย

มาจากทางนู้นน่ะทางห้วย
ครับ อืม แล้วงูเห่าตัวขนาดนี้

ประตูไหนเนี่ยประตูบ้านพังเลย
ใช่มาซัดประตูบ้านพัง

เนี่ยเนี่ยเป็นนาทีระทึกเลยนะ

เขากำลังมาจับเจ้าตัวนี้คุณผู้ชม ไหน

โอ้นี่มันตัวเงินตัวทอง

ไม่ขาวแต่ดูตัวดำคลับเลยทีเดียว

แล้วก็ถูกที่คุณน้องใบตองบอกเหมือนกันว่าตัวใหญ่

เพราะมันหนักตั้งสามสิบกิโลกรัม
ความยาวมันนะสองเมตรอะคุณ

คุณเจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณสุดคนึง

เจ้าตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ขนาดนี้
เพราะอะไรเพราะว่าได้ยินเสียงสุนัข
พี่เขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้ตั้งสิบตัวนะคุณ
เห่าระงมเลยค่ะทะเลาะเบาะแว้งคุยโหกเวกโวยวายอยู่บริเวณรั้วหน้าบ้าน

ทีเดียวโอ้ตายแล้วพี่สุดคนนึงก็เลยบอก
ว่าโอ๊ยอะไรนักหนาก็เลยออกมาดูปรากฏว่านี่แหละ
เห็นเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้กับสุนัขกำลังโอ้โหส่งเสียงโวยวายกันใหญ่เลย
สุนัขก็เห่านะเจ้าตัวเงินตัวทองก็พยายามที่จะต่อสู้
ทันใดนั้นนะคะมันก็เลยวิ่งดันประตูรั้วบ้านเข้ามาจนพัง

คือที่เห็นอยู่เนี่ยประตูรั้วบ้านเขาไม่ได้ถึงขั้นพังล้มลงมาแต่ไอ้
ตรงล้อที่มันอยู่ตรงรางมันหลุดออกมาเห็นไหม
ต้องมีอะไรบรรดามา ค้ำเอาไว้ มาค้ำเอาไว้

ตกรางเลยทีเดียวเนี่ยดูสิตัวสองเมตรนะ
หนักสามสิบกิโลกรัมใหญ่ขนาดไหนต้องใช้ตั้งหลายคนในการจับ
เนี่ย เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหเหนื่อยกับมันเหมือนกันนะเพราะว่าใช้เวลาไปกว่าสามสิบนาทีถึงจะจับมันได้
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงหรอกก็ปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาติกลับไปอยู่บ้านที่มันควรจะอยู่
แต่คุณคะพอเหตุการณ์ผ่านพ้นไป
พี่สุดคนนึงบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะ
ดีเหมือนกันที่เจ้าตัวเงินตัวทองบุกเข้ามาถึงบ้าน
เพราะพี่เขาเชื่อว่าเจ้าตัวเงินตัวทอง
น่าจะมาให้โชคอย่างแน่นอน
ฉันไม่ได้สนใจบ้านเลขที่คุณพี่เขาแล้วนะเมื่อกี้

คุณไปดูเลขทะเบียนรถอีกแล้วใช่ไหม

โอ้ยทำรายการมันมานานขนาดนี้

ก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่าที่ดิฉันรู้คือ

ใช่เห็นไหมเห็นไหม

ส่วนบ้านเลขที่นี่คือ เก้าสิบหกทับหก
หมู่สี่อยู่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
โอ้โหมองเผินเหมือนจราเข้เนอะ

มันอยากเข้าบ้านมันเข้าไม่ได้มันก็เอาหัวพุ่งชนอย่างนี้หรอคุณ
มันก็ต้องหาวิธีไงเพราะว่าสุนัขตั้งสิบตัว
มันอยู่อะมันก็ต้องหาวิธีหลบหนีใช่ไหมแล้วมันก็ยังเปิดประตูบ้านไม่เป็นไง

เอางี้บอกคุณเจ้าของไว้ ว่าบางทีนะการที่เจอเรื่องร้ายๆบางอย่าง ค่ะ
ที่ทำให้ข้าวของในบ้านพังเสียหายมันเป็นโชคร้ายถูกไหม

เออเดี๋ยวมันก็มาเพราะว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ต้องร้าย
เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็ต้องดีเป็นสัจธรรมของโลก

เป็นไงผมพูดดีไหม คุณพูดดีซึ้งในสิ่งที่